คณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณรายจ่าย

ก็แน่นอนจับตามองไปที่กรณีที่
เรื่องของการผ่านการจัดซื้อเรือดำน้ำ
คุณผู้ชมครับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมาธิการ

กล่าวถึงการลงมติเห็นชอบให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำ

พร้อมยืนยันว่ากรรมาธิการคณะใหญ่จะดูทุกมิติในการใช้งบประมาณ
จะดูที่ความเหมาะสมที่ต้องครอบคลุมทั้งภาวะเศรษฐกิจวิกฤตโควิดปากท้องประชาชน
รวมไปถึงความมั่นคงที่มีความจำเป็นไม่น้อยไปกว่าปัญหาปากท้อง
เพราะจะช่วยในการป้องกันภัย
โดยเฉพาะหน้าน้ำของไทยที่มีทั้งอ่าวไทยและอันดามัน

ดังนั้นการพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำจึงต้องพิจารณาอย่างเหมาะสม
ที่สำคัญคือต้องสามารถชี้แจงต่อประชาชนได้นะครับ
ก็ต้องดูนะคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็จริงก็เป็นสอสอแล้วนะจากแต่ละพักนะ
ทั้งพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์
ก้าวไกลภูมิใจไทยอะไรอย่างนี้
ก็ต้องดูว่าเสียงข้างมากที่เป็นกรรมธิการ

จะมีการคว่ำเรือ
หรือว่าจะมีการจมเรืออะไรหรือเปล่า
ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เมื่อเช้าได้ให้สัมภาษณ์ที่ธรรมเนียบรัฐบาล

จะมีมติไม่โหวตผ่านงบประมาณ
ซื้อเรือดำน้ำสองลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท

ก็ต้องไปถามทางพักประชาธิปัตย์เองนะฮะ

คณะกรรมาธิการวิสามันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ

สัดส่วนของพักพลังประชารัฐ
กรรมาธิการจากสัดส่วนของพักเนี่ย
ยืนยันที่จะโหวตให้ผ่านใช่หรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็แล้วแต่กรรมาธิการเขา

ถามว่าในช่วงเวลานี้สมควรหรือเปล่า

ดำเนินการไปหมดแล้วทั้งเรื่องเอกสารและด้านกฎหมาย

เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์มีความจำเป็นอย่างยิ่ง

ออกมาเปิดเผยเอกสารรับมอบอำนาจ

ลือชัยรุดดิตสมัยที่เป็นเสนาธิการ

มันมีอยู่แล้วมีหมดเลยนะครับ

ก่อนที่พลเอกประวิทย์จะเดินออกจากวงคำถามไปนะฮะ

ชะลอการดำเนินการเรื่องนี้ออกไปก่อนไหม

ชะลอเรื่องการจ่ายเงินอย่างเดียวได้
ทำอย่างไรได้ล่ะเพราะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์

และประเทศเพื่อนบ้านก็มีเรือดำน้ำ

ด้านของนายชัวร์หลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดร
บอกว่าไม่ขอวิจารณ์เพราะเป็นเรื่องของ

ส่วนที่จะมีการหยิบยกเรื่องเรือดำน้ำ
เปรียบเทียบกับกรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อย

และมีการยกเลิกการจัดซื้อเครื่องบิน

แต่ละเรื่องมันต้องแยกกันเพราะสมัยนั้น
เป็นข้อมูลที่ต่างกันกับสมัยนี้
ซึ่งกรณีนั้นได้ขอให้ทางสหรัฐอเมริกา

และทางสหรัฐก็ขอให้ไทยเป็นประเทศแรก
และประเทศสุดท้ายที่ทำเช่นนั้น

ก็บอกไปตามตรงว่าเราไม่มีเงินจ่าย
เพราะค่าเงินมันเปลี่ยน

ซึ่งสัญญาที่ทำเอาไว้ผูกมัดพอสมควร
แต่มันก็ต่างกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับ
โดยตอนนั้นสหรัฐอเมริกามีเจตนาจะช่วยไทย
ยอมยกเลิกสัญญาและไม่คิดค่าปรับ
พร้อมคืนเงินมัดจำตามที่ไทยได้ขอไป
ส่วนครั้งนี้จะไปขอจีนอะไรได้หรือเปล่า
ก็ต้องว่ากันไปสำหรับเหตุผลต่างนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ขณะนี้ประชาชนกำลังอดหยากไม่มีจะกิน
ตกงานดังนั้นไม่เหมาะสมที่จะมาซื้อเรือดำน้ำ

รวมทั้งสสพลังประชารัฐให้กลับใจ
อย่าไปสนับสนุนหรือเรียกง่ายคือให้คว่ำเรือซะนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้ากรณีกรรมาธิการ
พิจารณาเรื่องของงบจัดซื้อเรือดำน้ำนะฮะ